สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

กองสีฝ่าชอย ค่ะเอาใจ

ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ด้วยนะคะ

ซื้อมา เจ็ดแปด ใบค่ะ

หมายถึงว่าไม่เข้าไม่เข้าเลขไหนสักหนึ่ง
ตัวก็ไม่มี ดีแล้วค่ะพี่ ไม่มี
พูดถูก แผลไปตัวเดียวเฉียดมากเจ็บมาก
มีหลายคนก็ซื้อ ไม่ต้องดูเลยไปเลย

สลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน

เชิญตอกย้ำน้อง รางวัลที่หนึ่ง สามศูนย์เก้าเก้าหนึ่ง
ห้า จันจันแชน แชนแชน

เขามีพูดไปแบบว่าแบบว่าไม่ได้อะไรยังไงหรอกคือ

รู้สึกจะมดดำเป็นคนพูดเรื่องกับพญานาค
โผล่อยู่ที่หน้าร้านกระทะหมูกระทะ

ชื่ออะไรนะบุญดีนะบุญอะไรบุญดี

ก็บอกว่าอะไรนะมีเลข๓

เออมันเป็นทะเบียนรถมอไซค์หรืออะไร

แล้วก็มีอีกอันหนึ่งเนี่ยพึ่งพึ่งพึ่งพึ่ง
พึ่งเป็นหมื่นตัวเลยว่อนอยู่แถวบ้านนั้นนะ
แล้วก็บินรอบนะแปลกมากเลยอยู่ตรงทะเบียนรถป้ายแดงด้วย

มันเขียนว่ามันบอกว่าห้าเก้าสาม
ก็เคยคนไปซื้อเก้าสามกันโครมโครมแล้วไงล่ะ

คือพอมันออกมาแล้วเราพูดอะไรก็ได้
จริง อะไรก็ตรงอะไรก็ใช่ใช่ไหม
อยากจะรู้ว่าพวกพึ่งนี่มันรู้มันไม่ใช่คนกองสลาก
กองสลากยังไม่รู้เลยว่าเขาจับลูกบอลขึ้นมา
นี่เป็นคำพูดจากคนที่ไม่ถูกหวยค่ะ

ว่าอยากรู้จริงเรื่องเขาไปเที่ยวกันหมดเหรอ?

มาเลยคุณสาว
สวัสดีค่ะสวัสดีข่าวใส่ไข่ให้
นี่ก็ไปเที่ยวกันหมด เขาก็ไปต่างจังหวัดกัน ไปเที่ยวไหนกันดีคะ ต่อต่อ
เล่าสักนิดนึงเมื่อคืนวันวาเลนไทยค่ะคุณผู้ชม
ไปทำอะไรมานั่ เมื่อวานเมื่อวันที่สิบห้านะเธอ นหมายถึงว่า
ถูกนี่เลยจับสี่สิบสามโจไปแว้นจักรยานยนต์น่ะห้าสิบเก้าคันนะคะยึดถนนวิภาวดีไปซิ่งกันสนุกสนานเลย
ข้างหน้าเราเนี่ยสิ ค่ะด้านหน้าถนนวิภาวดีตรงนี้นี่แหละนะคะตำรวจก็รวบเด็กแว้น
แล้วก็สาวสก๊อยแห่งซิ่งป่วนเมืองในคืนวันวาเลนไทน์ ดูสภาพสิคะ
ดูแต่ละคนนะคะ เออเหตุการณ์นี้เผยขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ จับถอดเสื้อ
ก็พันตำรวจโทพันศาอมราพิทักษ์รองผู้กำกับการศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีรังสิตและทางพิเศษ
นำกำลังกว่า สามสิบ นายสกัดจับเด็กแว้นขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งประลองความเร็วกันบนถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้เส้นทางมากๆนะคะแล้วก็สามารถยึดรถจักรยานยนต์ได้ทั้งหมดห้าสิบเก้าคันด้วยกัน
และควบคุมคนขี่และ ผู้ซ้อน ท้ายรวม สี่สิบสาม คนนะคะแบ่งเป็นชาย ยี่สิบหก คน หญิง สิบเก้า คนบลูทูธ ออกเลย ผู้หญิง
ในจำนวนนี้มีเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีถึง สิบห้า คน แบ่งเป็นชาย เจ็ด คนและหญิง แปด คน ครึ่งหนึ่ง
จับกลุ่มได้บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้าและขาออก
ก็ช่วงทางกลับรถบริเวณหน้าบริษัทยาคูจำกัดนะคะอยู่แถวตลาดบางเขนเขตหลักสี่
ค่อนไปทางบางเขนกับรัชวิภา
ใช่ก็สืบสวนหาข่าวกลุ่มเยาวชนที่มีพฤติกรรมรวมกลุ่มแข่งรถจักรยานยนต์ในทางสาธารณะนะคะ
ทราบว่าจะรวมกลุ่มกันออกมาในช่วงคืนวันวาเลนไทยวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ต่อเนื่องหลังเที่ยงคืนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
เพื่อที่จะรวมตัวกันมาแข่งไงคะพี่ก็มาแข่งตามเส้นทางถนนวิภาวดีรังสิต
ในช่วงดินแดงบางซื่อบางเขนมีรถนำดูว่าเจ้าหน้าที่มาไหม
ถ้ามีจะเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นมีแบบนี้นะ
มีลาด ช่างเป็นการประสานงานที่รอบคอบอะไร
แต่ที่เขาชอบคือเขาจะไม่ได้ชอบถนนโล่งจัดนะ

เพราะว่ามันจะเหมือนวิบากไงแล้วเราก็จะมือตีนอ่อน
อันนี้เป็นภาษาพูดนะคะคือเวลาเจอพวกนี้มันแว้นไปรอบตัว
ก็ไม่รู้จะจับพวงมาลัยยังไงจะเบรกก็ไม่กล้า
ใช่ถูก เขาจะมาเป็นแพรพี่มาไม่เจอสิไม่ค่อยไปไหนดึกใช่ไหม

บอกเลยนะดันเจอไปแว้นตรงเพชรบุรี
ถนนเพชรบุรีเนี่ยข้างหน้าไอ้ตรงที่มันขายข้าวมันไก่อะ

แล้วคอนโดฉันน่ะอยู่ตรงชิดลม
แล้วเสร็จแล้วบางทีมันก็วิ่งข้ามสะพานเข้ามาในชิดลม
ไม่ได้หลับทั้งคืนเลย
เพื่อจะวนออกไปเพชรบุรีอีกทีนึง
ไม่ไหวอันนี้ต้องบอกเลยคุณผู้ชม
ส่วนของพ่อแม่ผู้ปกครองต้องเลี้ยงดูอบรมยับยั้งพฤติกรรมที่ไม่ดีตลอด
จนต้องไม่สนับสนุนหรือปล่อยปะละเลยให้ลูกหลานออกมาทำพฤติกรรมแบบนี้

หากกระทำผิดให้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะ
ถ้าไม่ถึงยี่สิบพ่อแม่ต้องโดน

หลังจากนี้ก็เตรียมแจ้งข้อหากับเยาวชนทั้งหมด
ในฐานความผิดรวมกลุ่มแข่งรถจักรยานยนต์ในทางสาธารณะ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทั้งตัวเองและคนอื่นด้วยนะคะ

แล้วก็คัดแยกเพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมอย่างเช่นดัดแปลงสภาพรถมาไหม

พกใบอนุญาตขับขี่หรือเปล่าหรือว่าไม่ต่อภาษีไหม
รวมไปถึงตรวจสอบประวัติว่าเคยกระทำผิดในลักษณะนี้มาหรือไม่
โดยเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็จะถูกคุมตัวส่งสารเยาวชนนะคะแล้วก็ครอบครัวกลาง
กลุ่มที่ไม่ใช่เยาวชนก็จะถูกส่งไปดำเนินคดีที่ศาลแขวงพระนครเหนือต่อไปด้วยนะคะ
แล้วที่แว้นอยู่เนี่ยคือถูกจับแล้วโดนปล่อยออกมาหรือว่า

ใครตะขาบใส่กัน ออกมา แบบทายาทอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เนี่ยเขาต้องเช็คเลยเพราะว่าบางคนอาจจะเคยโดนจับมาแล้ว
แล้วโดนอีกไหมแสดงว่าการไปอบรมไม่ได้ผลไม่ได้ช่วยอะไรจริง
มันต้องใช้เงินด้วยนะมาดัดแปลงสภาพรถ ให้ดัง จนกว่าหน้ามันจะไถไปกับถนนน่ะ

ท่านผู้ชมคงจะได้ข่าวตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะตอนเช้าเนี่ย
คือเมื่อวานนี้ก็จะมีข่าวตั้งแต่เช้ามืดของเราเลยว่า
มีการยิงกันอีกแล้วในโรงเรียนนะคะ
แล้วคนยิงนั้นก็เป็นนักเรียนซึ่งถูกไล่ออกไป
สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานรับเทศกาลแห่งความรักเลยนะคะ

ตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐอเมริกาที่ไมอามี่นู่นเลยนะคะ
ทางตอนเหนือของไมอามี่ที่ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา
นายสก๊อตอิสราเอลในอำเภอโบวาดเคาน์ตี้เมืองพาร์คแลนด์บอกว่า
เหตุเกิดเนี่ยโศกนาฏกรรมเนี่ยนะคะเกิดในช่วงบ่ายก่อนโรงเรียนเลิก

คนร้ายทราบชื่อต่อมาว่าชื่อนิโคลัสครูสวัยสิบเก้าปีนะ
เห็นหน้าตามนี้นะฮะใช้อาวุธปืนไรเฟิล
บุกกราดยิงภายในโรงเรียนมัธยมมาโจรี่สโตนแมนดักลาส
ส่งผลให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อคมกระสุนจำนวนมากนั้น
ถูกยิงเสียชีวิตคาที่นี้สามคนในอาคารเรียนสิบสองคน
และอีกสองคนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
รวมทั้งสิ้นมีผู้เสียชีวิตสิบเจ็ดศพนะคะ
บาดเจ็บอีกอย่างน้อย สิบหก คนและใน สิบหก คนนี้ ห้า คนอาการสาหัสอย่างมาก
ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนที่คนร้ายพยายามจะหลบหนี
โดยทำเป็นเนียนเข้ามาหนีกับกลุ่มผู้ที่อพยพออกมาจากตึกเรียนนะคะ
แต่ว่าตำรวจนั้น มาจับตัวได้เพราะ
แล้วก็ตรวจพบด้วยว่าภายในตัวมีอาวุธของกลางในต่างนานา
แล้วก็มีแมกกาซีนบรรจุกระสุนเต็มเพียบเลย
ประวัติของพ่อคนนี้นะฮะเกิดจากเขา
เขาเป็นสิทธิ์เก่าของเรียนแห่งนี้แต่ถูกไล่ออกไปเมื่อปีก่อน
เหตุผลที่โรงเรียนบันทึกไว้คือว่าทำผิดระเบียบ
เขาถูกไล่ออกไปเพราะว่าก่อเหตุทำร้ายร่างกาย

คือแฟนเนี่ยเลิกไปแล้วมีแฟนใหม่ไปต่อย
ไปทำลายร่างกายแฟนใหม่ของอดีตแฟนเขา
เจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันว่ามีแรงจูงใจเหตุใดแน่ชัดแต่จากการสอบปากคำนักเรียน
บอกว่าคนนี้ชอบอยู่คนเดียวไม่สูงสิงกับใครนะคะ
นายครูชอบคุยเรื่องปืนมักใช้ปืนบีบีกันซ้อมยิงเป้าที่สนามหลังบ้านเป็นประจำ
และยังชอบโพสต์ในเครือข่ายสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ด้วยนะคะ
เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตองไว้ก่อนโดนทั้งหมด สิบเจ็ด กระทง
ส่วนในจิมกาดครูสอนวิชาเลขาคณิตในที่เกิดเหตุ
อยู่ในโรงเรียนเปิดเผยว่า
เจ้าหน้าที่ของเรียนนั้นเคยส่งอีเมลแจ้งเตือนบรรดาครูว่า

นายคนนี้นะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วเขาถูกห้ามไม่ให้เข้าโรงเรียน

เขาเป็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งจากเพื่อนๆคือชอบล้อคนหนึ่งตัวเผื่อคนตัวผอมถูกล้อเป็นคู่เกย์กัน
เขาก็เก็บกฎแล้วก็เปิดเน็ตแล้วก็สั่งอาวุธมา
แล้วก็เดินยิงแล้วโรงเรียนเนี่ยก็จับภาพไว้ได้เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดทุกที่เลย
คือโดนยิงอย่างใจเย็นมากก่อนจะฆ่าตัวตาย

คือเป็นเรื่องที่เราไม่เข้าใจแล้วก็ สยดสยองมาก
ว่ามันเกิดขึ้นจากการที่คนไปเดินยิงคนอย่างใจเย็นหน้ายิ้มเนี่ยทำได้ยังไง
เก็บกฎอะไรแล้วไม่มีทางจะช่วยเหลือดูแลรักษา
เขาเครียดมากจริงในกลุ่มสังคมที่อยู่ตรงนั้น
เขาถึงบอกว่าคนไทยอยู่ที่เมืองไทยสบายที่สุดแล้ว
ไม่ใช่เพราะว่าเรามีพุทธศาสนา
มีการปล่อยวางมีการ มีแบบอยู่ในใจ
ของฝรั่งมันไม่มันสุดโต่งเลยหรือไม่ก็ดิ่ง

เวลาเขาบูลลี่กันหรือว่าล้อกันนี่เขาเล่นกันหนักนะ

เราล้อกันในโรงเรียนนี้ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าฆ่ากัน

เต็มที่ฟ้องครูกับเพื่อนบอยคอร์ดกันเองว่า

ขนาดปาดรถกันนิดเดียวลงมายิงกัน

มีเยอะเห็นไหมเดี๋ยวนี้ก็เริ่มน่ากลัว
การพกอีดาบยาวสามวาสองศอกทำไมมันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ลากดาวมาจากรถแล้วฟันกันด้วย
ถึงบอกไงว่าเดี๋ยวนี้เมืองไทยก็น่ากลัวนะ

อย่าเลยต้องใจเย็นเอาไว้คุณผู้ชมปล่อยไป

อยากจะเปลี่ยนเสียงแต่เป็นค่ะขอโทษนะคะไม่ให้ปิ๊นอะ

ช่วงหน้าค่ะเขาบอกว่ามีด้วยนะโรงพยาบาลช่วยติดฉลากยาแก้คัน
ให้กินไปแก้ไอแทนนะพี่

ก็มันจะหายไหมล่ะยามันผิดอะ
หายไอแต่ว่าไม่คัน ช่วงหน้า ค่ะพี่งง ช่วงหน้ามาสักครู่เดียวค่ะ

วันนี้เมย์มาให้นี่เลยค่ะมีสองรสเลยนะคะ
นี่นะคะเป็นขิงผงสำเร็จรูปเลยอันนี้เรา ชอบนะคะ อืม
เป็นเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูป มันจะ ถูกต้อง

ส่งไปให้ชายชาตรีชอบมาก

มาเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ที่กบินบุรี
เราพูดชื่อจังหวัดกันแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ

เขาโพสต์รูปขวดยายี่ห้อนึงแล้วก็ระบุข้อความว่า
แม่เราไปหาหมอที่โรงพยาบาลเนื่องจากมีอาการไอและเจ็บคอ
หมอก็ให้ยามากินกินทีแรกแม่ก็รู้สึกแปลกนะ
กลิ่นแล้วก็รสชาติเนี่ยมันไม่ใช่แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
พอมากินอีกทีแม่เลยเอกใจว่ามันไม่ใช่แล้ว
ก็เลยลองอ่านฉลากยาดูโอ้โหพระเจ้า
เป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยกันเลยทีเดียว
ยากับฉลากที่โรงพยาบาลติดมามันไม่ตรงกัน

แม่เราเนี่ยเป็นไทรอยด์อยู่ด้วยนะคะ

เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเพราะว่ายา

คิดดูถ้าแม่กินไปเยอะกว่านี้จะเกิดอะไรขึ้น
คุณทำงานที่มันเกี่ยวเนื่องกับชีวิตคน
มันควรจะต้องระมัดระวังและรอบครอบให้มากกว่านี้
ลองคิดดูว่าถ้าเป็นคนอื่นที่อ่านหนังสือไม่ออก

แล้วกินยานี้ไปเรื่อยมันจะเกิดอะไรขึ้น

ก็คือเป็นยากล่องสีขาวค่าสีน้ำเงิน

จิบแก้ไอวันละ สามถึงสี่ ครั้ง
หรือว่าจิบบ่อยเวลาที่มีอาการไอ
แต่ที่จริงแล้วยาที่ทางโรงพยาบาลให้นั้น

โลชั่นกับยาไม่เหมือนกันเลย คารามายนะ

บรรเทาอาการคันนั่นแหละอาการอักเสบบริเวณผิวหนัง

มีคนบอกว่าแม่อ่านหนังสือไม่ออกนะ

โอ้เพราะปัญญาน้ำเหมือนกัน

เพราะจริงอะยาแก้ไอโดยปกติเนี่ย
บางคนที่ได้มาก็อาจจะเป็นยาน้ำที่เอาไว้จิบ
ลักษณะขวดหรือกล่อง เนี่ย มี ขมมีซ่ามีเฝื่อนบ้าง คล้ายๆกับพวกยาที่ทาแก้คันนั่นแหละค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยคือมันอันตรายมากเพราะว่ายาส่วนใหญ่พวกนี้มันเป็นยาที่ใช้ภายนอก
มันไม่ได้เอาไว้เพื่อการกินเข้าไป ดังนั้น อันนี้มันไม่ตรงกับฉลากยาที่โรงพยาบาลติดไว้
ใส่ชุดเดิมเจอที่ เยาวราชใช่ก็ วันนี้รถเมย์ไปเยาวราชมาค่ะเมื่อเช้านี้

ใส่หมวกด้วยเหมือนเจ้าสาว ส่วนพี่ม้าเป็น ถูกต้อง สาวจีน
เป็นในจุก เออเอาแต่ตอนนี้ล่าสุดค่ะเจ้าของโพสต์
ก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลพร้อมกับขวดยาดังกล่าวค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาลก็ได้แค่ออกมา
ขอโทษค่ะแล้วก็บอกว่าคนเยอะจริงจึงจัดยาถ้าผิด

โดยทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยังกล่าวอีกว่าเรื่องนี้จะทำรายงานให้ทางหัวหน้าทราบต่อไป
ส่วนอีกคนนึงก็คันก็ได้ยาแก้ไอไปทาเท้าทาขาทาแขนไป

รายเวลาที่เราจะต้องกินยาไม่ว่าจะมาจากโรงพยาบาลหรือที่ไหนก็แล้ว
แต่หนูว่าต้องอ่านฉลากยาของตัวเองทุกครั้งนะคะอันนี้เตือน
แต่เราก็เอาโฟมล้างหน้ามาแปลงฟันนะมันมืดไง

ฟองไม่มาเอ๊ะฟองทำไมมันฟูมปากเลย

ง่วงอะเวลากองถ่ายนัดตีห้าตื่นตีสาม

อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับหน้ากับตัวอะไรนี่ก็อยู่ใน

มากเรียบร้อยไง ของเรา อะอะไรก็ ไม่รู้ไม่ต้องบอกยี่ห้อหรอก
เลยไม่มีที่แยก

เกิดเรื่องใหญ่แล้วถ้าไปนี่ที่กรุงโรมนะคะ
เมืองหลวงของอิตาลีเลยเกิดพื้นซุดเป็นหลุมกว้างกว่าสิบเมตร

เป็นการซุดตัวของพื้นล่วงลงไปเห็นไหมน่ะลึกมากเลย

สำนักข่าวซีเอ็นเอ็นรายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินยุบตัวเป็นหลุมขนาดใหญ่
กว่า สิบ เมตร บริเวณบริเวณย่านที่พักอาศัย
ในเขตบันดูอีนาของตะวันตกเชียงเหนือของกรุงโรมประเทศอิตาลี
เวลาประมาณห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งเวลาท้องถิ่นเขานะของเรา

ส่งผลให้ต้นจำนวนรถยนต์หกคันล่วงลงไปด้วย
ภายหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็อบพยพชาวเมืองที่อยู่ใกล้เคียง

แล้วก็คนที่ต้องพักโรงแรมบริเวณนั้นก็ต้องออกไปกันหมดเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บโชคดีสาธุนะฮะ
ภายหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ต้องเข้าไปดู

คือมีการทุบการขุดรอบขึ้นมา
ก่อนหน้านี้ชาวเมืองที่อยู่อาศัยบริเวณนี้เขาร้องเรียนว่า
สภาพของพื้นถนนมีรอยล้าวนะมาดูหน่อย
แต่รอยล้าวถนนก็ดูเหมือนเรื่องธรรมดาใช่ไหม

หลังจากนั้นผู้พักอาศัยรายหนึ่งก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุประมาณ สองสาม วันเนี่ยรู้สึกว่า

แต่มันไม่สั่นตลอดเวลาก็เงียบกันไปอีก
ทีนี้นายกเทศมนตรีของกรุงรวมได้เดินทางมาตรวจสอบ

ทั้งหมดนี้คือการคาดเดาทั้งสิ้น

ครั้งนี้อยู่ในการยังอยู่ในการตรวจสอบนะฮะ

ดีนะที่ไม่ได้แบบว่าเอาตรงบ้าน

ของเราเคยตรงแถวพระรามถนนพระรามสี่ใกล้

เหรอเออ เป็นโบ
เดี๋ยวนี้เขากำลังขุดเขาจะเอาสายไฟฟ้าลงหมดเลยพี่

ใครที่เลี้ยงแมวมั่ง
ไม่เลี้ยงแต่ว่า คนที่รู้จักก็เลี้ยงกันเนอะแต่ถ้าคนที่เลี้ยง
คนที่เลี้ยงนะฟังอันนี้ให้ดีเลยนะคะ
เฉพาะทางทางด้านโรคระบบการหายใจ
ผู้ป่วยหนักแล้วก็โรคผู้สูงอายุ
ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ์นะคะ
โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะ
ที่มีฝีในสมอง จากการที่เลี้ยงแมวค่ะ
ทั้งนี้ผู้ที่ป่วยเป็นชาวไทยอายุสี่สิบเก้าปี
มีอาการแขนขาข้างซ้ายอ่อนแรงมาสามสัปดาห์แล้ว
แล้วก็มีไข้ ต่ำปวดศีรษะเป็นบางครั้ง
โดยพบว่าผู้ป่วยเนี่ยเลี้ยงแมวไว้สองตัว
แล้วก็แมวนอนอยู่ในห้องตัวเองด้วย
แล้วก็ขณะที่ทำความสะอาดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระบะที่แมวไปถ่ายนะฮะ
อุจจาระปัสสาวะอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือ
เวลาจะหยิบจะจับอะไรอย่างนี้นึกออกไหมฮะ
เป็นอย่างนี้มาเวลาประมาณเก้าเดือนใช่ไหมซึ่งแมวก็คงจะได้รับเชื้อโปรโตซัว
เชื้อนี้มันจะเป็นเชื้อที่มาจากการกินอุจจาระของแมวตัวอื่นนึกออกไหมฮะ
นั้นเนี่ยเชื้อนี้เนี่ยมันจะเติบโตอยู่ในลำไส้แมวโดยที่แมวเนี่ยสบายดี
ไม่ป่วย ใช่แล้วก็ขับถ่ายออกมากับอุจจาระอย่างนี้เลยนะคะ
คนรับเชื้อโดยผ่านทางมือเนี่ยก็เวลาใช้เนี่ยก็คืออาจจะตักทรายที่มันปนเปื้อนอยู่กับอุจจาระแมวนะ
หรือไม่ก็จับอาหารเนี่ย พอไม่ล้างมือก็ไปหยิบอาหารใส่ปากตัวเองเนี่ย
เชื้อนี้มันก็จะทะลุผ่านลงไปในผนังของลำไส้เข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือด
ไปตามอวัยวะต่างๆไม่ ว่าจะเป็นสมองตาแล้วก็กล้ามเนื้อเลยทีเดียว ในกร ดู หน้าแมวอืม
ณีนี้นะสภาวะภูมิคุ้มกันปกติเชื้อนี้เนี่ยก็จะอยู่เงียบๆไม่ทำอันตรายอะไรเลยนะ
กับร่างกายของคนแต่ในคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างผู้ป่วยนะฮะ
เกิดเป็นฝีหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะฮะอย่างในภาพเนี่ยเราก็จะเห็นเมื่อกี้นะฮะ
ก็จะมี เนี่ย เป็นก้อนก้อน ถูกต้องที่เขาที่ เขาเอาลูกศรชี้ไว้เนี่ยมีก้อนใหญ่ก้อนเล็กอะไรเงี้ย ก้อน ใหญ่นั่นคือฝี จ้า
ซึ่งก็อาการแขนขาข้างซ้ายอ่อนแรงก็ดีขึ้นนะสามารถที่จะเดินได้เกือบปกติแล้ว
ฝีในสมองก็ขนาดเล็กลง ส่วนข้อแนะนำนั่นก็คือว่าต้องหลีกเลี่ยงนะคะ
ห้ามสัมผัสกับอุจจาระของแมวโดยเด็ดขาดเลยแล้วก็ทำความสะอาดนะ
กระบะเนี่ยนะทรายเนี่ยนะคะโดยต้องใช้วิธีการสวมถุงมือ
หรือว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะคุณก็ต้องล้างมือให้สะอาดสุด
เมื่อจะไปสัมผัสอุจจาระของแมวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะ
ก่อนที่จะหยิบอะไรเนี่ยเข้าปากตัวเองโอเค นะฮะ
หญิงตั้งคันนี่ยิ่งอันตรายมากเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่ามันจะได้รับเชื้อมันจะเข้าไปติดในเด็กทารกได้เลยทีเดียว
อาจจะถึงขั้นแท้งหรือว่าถ้าคลอดลูกออกมาก่อนกำหนดก็มี
หรือไม่นะคะเด็กอาจจะผิดปกตินี่แหละเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้น
คือถ้าไม่แพ้ขนตอนนี้ต้องมาระวังขี้

กลับไปสู่การไม่ว่าจะทำอะไรต้องล้างมือให้สะอาดตลอด ถูกแน่นอน

ไวรัส โรต้าก็มาจากอะไรแบบนี้ เหมือนกัน ใช่ แม้กระทั่งจับของเราเองก็เถอะ

ทุกอย่างเลย เราก็ต้องล้างมือทุกครั้ง ระวังกันไม่หวัดไม่ไหวเลยแต่ละโรคมากันใหม่ๆมาก

ช่วงหน้ามาเรื่องรักใคร่กันบ้าง

ตอนนี้ไงมีรูปคุณกึ้งเขาไลฟ์ไง
ฉันก็ดูนะถือดอกกุหลาบไป
แล้วไม่ไปทางนั้นใช่ไหมใช่เป็นคุณอ้ำหรือเปล่าที่อะไรอย่างนี้

แหมต้องบอกว่านะคะ

จะพูดแต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บขี้แมวได้ยังไงคนเรา

คุณแม่ต้องเป็นคนเล่าบ้าง
เขาเคยใกล้กันนานไหม

ไม่ค่อย ไม่ค่อยเยอะ มีบ้าง
แต่ว่าก็ดันกลับไปตอบรับกับกึ้ง

มีโอกาสได้ถามถึงเรื่องสถานะของหัวใจ
หนึ่งนะคะสำหรับหนุ่มฟลุ๊กวรวุฒิ สวยเหลือเกิน
หลังอันนี้
ฝ่ายชายเนี่ยนะฮะได้ส่งดอกไม้มาให้ในวันวาเลนไทน์นะ
รวมถึงความสามารถที่อยู่คอนโดเดียวกับฉันนะ
รวมถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มไฮโซ
คนไหนอยู่กับ ในตึกเดียวกันไม่ใช่ห้องเดียวกัน

ไม่ใช่ห้องไม่ใช่ห้องเดียวกัน

ดิฉันเป็นลูกค้าร้านเพชรเขา
เออเคยซื้อเพชรร้านเขา นะคะ

รวมไปถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มไฮโซทายาท

ตอนช่วงวาเลนไทยเนี่ยมีหนุ่มส่งดอกไม้มาให้บ้าง
เป็นหนุ่มคนเดิมไหม นางตอบไหม นางได้ดอกไม้ มีค่ะ
ใหญ่มากต้องได้อยู่แล้ว ก็ พี่เขาก็ส่งมา เราก็
แลกกันนะฮะถามว่าเป็นการง้อไหมก็ไม่ได้ง้อสิคะนะฮะ
เพราะว่าเรายังเป็นพี่น้องกันอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่า
ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่แล้วล่ะ ก็ห่างกันอะนะคะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะบอกตรงนะจะได้ไม่ต้องมา
ถามอีกนะฮะก็เกือบสองปีปีครึ่งกว่าก็ไปมา
มาอย่างนี้ ก็ไปมาเหมือนกันนะ พี่ม้าน้องขอฟังอ้ำได้ไหม
ได้จากเพื่อนส่งมาให้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่มีใครให้อย่างเงี้ยมาเป็นกำลังใจให้เราอะค่ะ ก็ก็มีมีบ้างค่ะ
อันนี้เป็นหนุ่มคนเดิมไหมคะพี่อ้ำ อ่าก็ก็ ก็พี่เขาก็ส่งเราก็แลกกันค่ะ
ไม่ได้ง้อแล้วสิคะก็คือเราก็ยังเป็นพี่กันอยู่เหมือนเดิม

ไม่ได้อยากโสดค่ะแต่มันเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้
ก็อยากสมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเนาะมันไม่ได้อะต้อง

ทานข้าวกันกับเพื่อนพี่เขาก็ยัง
ยังมีความรู้สึกดีให้พี่เขาอยู่เหมือนเดิมค่ะ
พูดถึงคุณผู้ชาย ก็พูดถึงคุณผู้ชายที่ นู่นน่ะ

ไปบางทีมันก็ทำโสดบ้างไม่โสดบ้าง
แต่จะถามว่าตอนนี้โสดไหมก็แบบว่า

แล้วนางก็บอกว่ากลัวเพื่อนไม่ได้ใช่ไหม ใช่ก็เมื่อกี้
เลย แบบว่า เพื่อนก็เลย ต้องส่ง ให้แทน เออ เขาบอกอยู่ ว่า บางทีเพื่อนก็ส่งมาให้

เป็นเพื่อนกันมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว
ไม่มีอะไรเลยเราเป็นเพื่อนกันก็ไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้
แต่เอาจริงนะก็ไม่ค่อยจะได้เจอกันเท่าไหร่หรอก นั่น อืม

แถมพอเรารู้จักกันสิบสิบกว่าปีแล้วนี่นะไม่มีใครเข้าใจผิดอะไรเลยหรอก
เรารู้กันในระดับหนึ่งแหละ

เหมือนอย่างเมพิชชนาธิ์เขาแฮชแท็กว่าอะไรนะฉันมีแฟนแล้วรักแฟนมากอะไรอย่างนี้
เมย์ก็บอกว่าก็อยากจะมีแฮชแท็กอย่างนั้นบ้างเหมือนกันนะนะ
แต่ยังไม่ค่อยจะเคยได้ใช้เออเอออ้ำบอก

ดีแล้วเราอย่าไปแฮสแท็กแฮชไปแฮชมาแล้วไงล่ะ

ไปที่ข่าวต่อไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
คุณโบแวนด้าเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากดังเพราะว่าสามีตาย
มาได้เพราะว่ามีคนอยู่เบื้องหลังนะคะ
เป็นคู่แม่ลูกรักที่แบบว่าผูกพันกันมากสำหรับคุณแม่โบวันด้ากับน้องมะลิพาขวัญนะคะ

ซึ่งน้องมะลิเองก็เป็นที่รักแล้วก็เอ็นดูของคนไทยเกือบทั้งประเทศเลย

คุณโบแวนด้าก็ได้มาพูดคุยถึงมุมมองการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วก็ลูกของตัวนะคะ
ตอนที่แม่โบอยู่กับพี่ปอเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกสื่อมีความรู้สึกยังไงบ้างก็มีความสุขค่ะ

คือตั้งแต่แรกที่เราคบกันเนี่ยจริงมันก็มีกระแสมาบ้างนิดหน่อย
โบก็โดนคนด่าตามโซเชียลก็มี
แค่เราเป็นแม่ม่ายเราผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ทั้งคำด่าแบบหยาบคล้ายนู่นนี่นั่นพี่ปอก็บอกให้เราอดทนเราก็อดทน
สิ่งหนึ่งคือเราไม่อยากทำให้พี่ปอเขาหนักใจเหนื่อยใจ
คือเราเนี่ยไม่อยากจะเพิ่มภาระทางความรู้สึกให้กับสามีของตัวเองนั่นเองนะคะ
นักข่าวก็ถามต่อบอกว่าหลังจากเราอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยคนก็มองว่าเราโสด
มีเงิน มีตังค์มีชื่อเสียง มีลูกดังแล้ว เขาจะมองว่าเราเนี่ยต้องมีแฟนใหม่แต่งงานใหม่แน่นอน
คุณโบบอกว่าโอ้ยเยอะมากค่ะประเด็นพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวก็มีผัวใหม่มันเสียใจได้ไม่นาน
ดังแล้วหยิ่งดังแล้วเยอะชอบสร้างกระแสคือบอกตรงนี้เลยไม่มีใครอยากดังเพราะว่าผัวตายนะคะ
ถ้าเลือกได้โบอยากกลับไปเป็นแม่บ้านคนเดิมด้วยซ้ำ เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆอนาคตมันก็คือเรื่องของอนาคต
แต่ในตอนนี้ความรักที่โบมีต่อพี่ปอยังเหมือนเดิมและมากขึ้นเวลาที่เราอ่านเจอข่าวหรือกระแสที่ไม่ดีเนี่ยคุณปู่คุณย่าก็บอกให้เราอดทน
เพราะเราไม่สามารถที่จะทำให้ถูกใจใครไปซะทุกอย่าง แต่ให้พยายามยึดความดีและความถูกต้องที่ประชาชนรู้จักโบ แต่เป็นเพราะว่าพี่ปอและมะลิ เราไม่เคยคิดว่าตัวเองดัง เพราะฉะนั้นความเป็นโบก็ยังเหมือนเดิม
ณวันหนึ่งถ้าเราทำไม่ถูกใจใครก็ต้องขอโทษด้วยคุณโบบอกแบบนั้น
แต่วาเลนไทยก็ไม่ได้เจอกันนะคะเอาของมาทิ้งไว้ที่กองเพราะนั้นเราต้องทำงานทั้งวัน
แต่เหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์เนี่ย เป็นอย่างนี้ค่ะเขาบอกก็มาเข้ามาที่กองนะฮะ อืม
บอกว่าแล้วเรารู้ตัวมาก่อนไหมไม่เพราะหนูถ่ายไกลมากแถวพระรามสองเกือบออกต่างจังหวัดแล้ว
ขณะที่ถ่ายก็เห็นรถเขาเข้ามามันก็คุ้นๆแต่ก็ไม่แน่ใจแล้วเขาก็โป๊ะ
ตอนแรกเขาเราก็เห็นแค่เอะใจแล้วกลับไปถ่ายต่อ จังหวะที่ไปเอาโทรศัพท์ปรากฏว่าหนูเดินเลย
ของเขาที่เขาเอามาให้เดินเลยไปเลยมาลูกโป่งดอกไม้อะไรตอนนั้นมองไม่เห็นเลย
จนผู้จัดการเขาเห็นก่อน คือ เป้าหมายไม่ได้เห็นเดินแพลดไปแพลดมาเพราะว่าต้องทำงานนะฮะ มีคนบอกก่อนแล้ว
จนกระทั่งทนไม่ไหวคงต้องมาบอกคุณคิดว่าต้องเซอร์ไพรส์สุดท้าย
ก็เลยเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะไม่เห็น เข้ามาบอก อ่าแล้ว ก็เห็น รถเข้ามาแล้วก็คง ไม่ใช่อย่างเงี้ยอืมแต่เห็น รถ แต่เห็น รถอืม
แต่ท็อปเห็นแล้วว่าใบเฟิร์นเห็นก็นางโป๊ะนางเลยโป๊ะ
คิดว่าตัวเองแผนแตกปรากฏว่าก็ได้เห็นนะฮะก็มีลูกโป่งลูกโป่งอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วนักข่าวก็ถามว่าแล้วใบเฟิร์นมีอะไรกลับไปให้ท็อปไหม ไม่มีค่ะ ชอบ เออ
แต่หนูว่าเขาไม่น่าจะน้อยใจนะคะเพราะเราทำงานแล้วเราก็เป็นคู่ที่สบาย
ทำให้ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วหนูก็ทำงานตัวเป็นเกลียวเขาก็รู้ว่าหนูเป็นคนชอบทำงาน

เรื่องฟิล์มเรื่องฟิล์มว่าเขาจะแก้ข่าวให้ไหมอย่างนี้
ไม่แคร์คนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิต

มันเรื่องยังไม่จบนะยังไม่จบ เอาล่ะค่ะกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อไปเล่าเลย

คุณชายไก่โต้งอันนี้นะฮะคืนนี้คืนนี้ตอนอวสานแล้ว ใช่เข้มข้นเลยค่ะกระชากเรตติ้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นยันจบเลยอะวันศุกร์นี้นะฮะติ่งของโต้งกับอวสานแล้ว
จี๊ยบน่ะเตรียมตัวเลยนะคะจิกหมอนแน่นอนค่ะเพราะ ตัว ชั่ว ตัวชั่วชั่วตัวพ่อพ่อไอสูนะน้อง ไม้เนี่ย เลวมากหลอกเจี๊ยบแล้วก็ ไปปั้มต่อหน้าต่อตา โอ้ ดาราน่า รักจังเลยอะ เอ อ
หรือว่าโดนัท มีความมุ้งมิ้งน่ารักเห็นไหม น้องน้องน้องโบนี่แบบว่า

จนเขาเล่นก่อนหน้านี้เป็นผู้ใหญ่ใช่ เออที่เป็น จีนๆน่ะนั่นแหละ อืม แล้วแต่ปรับ
แล้วเขาก็ไอ้ผู้ร้ายมันจะยิงพี่โต้งด้วย แต่ความรักจะชนะทุกสิ่ง อืม
อุ๊ยเผลอบอกไว้ขอโทษ

แล้วก็ผู้กำกับเขาเตรียมให้โดนัทจูบน้องโมจริง

คืนนี้นะคะสองทุ่มห้านาที

อีกหนึ่งข่าวคุณแอนนี่บรกกับคุณฟรีมค่ะ
แม้ว่าเรื่องข่าวคราวความสัมพันธ์ระหว่าง

แต่ก็ยังไม่วายถูกโยงไปถึงประเด็นดราม่า

เรียกร้องความยุติธรรมให้กับหนุ่มฟิล์มด้วย

อัปเดตชีวิตของลูกชายน้องทีคายุด้วย
เราได้เห็นข่าวที่แฟนคลับฟิล์มออกมา

อยากจะบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ดูข่าวพวกนี้แล้ว
สมมุติเห็นก็จะเลื่อนผ่านไปเลย

แอนไม่เคยไปยุ่งไม่เคยพาดพิง

ถ้าจะมีการตั้งกระทู้ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะมันก็ต้องเป็นเรื่องของคนคนนั้นคือไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วถามว่ากระทบจิตใจไหม
ชาได้ไหม เพราะว่าหนักกว่านั้นมันก็เจอมาแล้ว
ตอนนี้แคร์คนที่เรารักดีกว่า

ก็คือหมายถึงคนอื่นที่เอาข่าวนี้มาบอกเขา

เรามีการบอกน้องยังไงบ้าง

ก็บอกเขาว่าเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตของเรา

ผมไม่แคร์ครับคือถ้าไม่แคร์ก็คือจบ

ไม่เป็นไรเราทำงานวงการมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว

ก็คือถ้าแอนฟังที่ฟิล์มพูดเนี่ยคือ

ฟิล์มนี่พูดดีนะแล้วก็จบสวย

เกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วยแล้วก็ให้มันจบเถอะพี่ว่าเรื่องนี้
เพราะว่าตัวเล็กก็เติบโตขึ้นทุกวัน
แล้วก็ไม่ได้มีส่วนอะไรในเรื่องนี้

ใส่รถจะไม่ติดทั้งกรุงเทพอีกสองวัน วันนี้คงต้องลา
กันไปก่อนนะคะ สวัสดี ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ